คุณผู้ชมส่วนเรื่องต่อไปนี่ก็ตลกไม่ออกเหมือนกันนะ
เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นนักร้องสายฮาที่คอฟเวอร์เพลงของพี่ลิเดียสารัน
รัฐก็คือว่างแล้วช่วยโทรกลับ
คุณหยาดพิรุณอารืออารือเนี่ยแหละที่หลายคนคุ้นเคยแล้วรู้จักกันนะหรือว่าใครนึกไม่ออก
คุณผู้ชมคนนี้นะคะไปฟังกันดูจ้ะ
เรื่องงานว่าไป และไม่ว่างจริงๆอะไรอะไรอะไรว่าอะไรอะไรว่ามีคนอื่น อ่า อืมนี่แหละค่ะคนนี้แต่ที่บอกว่าเธอตลกไม่ออกฮาไม่ออกแล้วน้ำตาตกเนี่ยเพราะเหตุนี้คุณผู้ชม
คือเธอถูกอดีตผู้จัดการส่วนตัวโกงเงินค่าตัว
ต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาเธองานค่อนข้างจะเยอะนะคะ
แล้วเธอก็เลยต้องมีการไปพึ่งทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเข้าไปแจ้งความตำรวจไว้ที่สอนอห้วยขวางเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งหยาดพิรุณเองเนี่ยเธอเปิดใจแบบทั้งน้ำตาเลยนะบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์นี้มากค่ะ
คือเธอเนี่ยอยู่กับผู้จัดการคนนี้มากว่าสิบปีเธอรู้ว่าโดนโกงมาเนี่ยก็เมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
ก็เลยตัดสินใจไม่เอาเรื่องดีกว่าแต่ขอให้ผู้จัดการคนนี้หยุดพฤติกรรมดังกล่าว
แล้วยังไงล่ะปรากฏว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเธอก็เพิ่งมาจับได้อีกครั้ง
และครั้งนี้เป็นการไปรับงานที่ได้ค่าตอบแทนหลักล้านนะคะ
แต่ว่าผู้จัดการให้ค่าตอบแทนเธอมาแค่แสนกว่าบาทเท่านั้น
ซึ่งหลังจากที่มีการตรวจสอบงานเกือบทั้งหมดเป็นร้อยกว่างานที่เธอรับไปเนี่ย
แล้วก็พบว่าเธอถูกโกงเงินไปประมาณยี่สิบงานแล้ว
รวมมูลค่าความเสียหายไม่น่าต่ำกว่าสามล้านบาทค่ะ

คือวิธีการที่ผู้จัดการคนนี้ทำเนี่ยนะก็จะมีทั้งการปลอมลายเซ็นของหยาดพิรุณเอง
มีการปลอมไลน์ด้วยปลอมไลน์ของเธอด้วย
งานนะผู้จัดการคนนี้ก็ไปบอกลูกค้าบอกว่าไม่ต้องนำใบเสร็จตัวจริงไปให้กับหยาดนะ
บางทีก็เลยทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามีพิรุธอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ลูกค้ามาบอกเรื่องนี้กับเธอ
แล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อทั้งภาพลักษณ์ใช่ไหมแล้วก็ส่งผลกระทบกับชื่อเสียงของเธอเนาะ
ไปฟังความรู้สึกของหยาดพิรุณกันหน่อยจ้ะ
สิ่งที่พี่ทำอะ หนู
ควบคุมเองไม่ได้แล้วหนูไม่สามารถจัดการ
ไม่สามารถช่วยเหลือพี่ได้แล้วเพราะพี่ทำเกินกว่าที่หนู
ประนีประนอมให้พี่ได้ หนูขอให้กฎหมายเป็นตัว ตัดสิน แล้วหนูขออย่างเดียวให้พี่พูดความจริงกับตำรวจ เพื่อให้โทษหนักมันจะได้เป็นเบาแล้วเป็นบทเรียนในชีวิตของพี่ต่อไปให้พี่ได้ไปประกอบอาชีพที่มันสุจริต
สงสารนะเสียความรู้สึกมากเลย
ใช่ค่ะแล้วในส่วนของเรื่องคดีความ
ก็มีการแจ้งข้อหารักทรัพย์ด้วย
ซึ่งทนายสิทธาบอกว่าสามารถยอมความกันได้แหละ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคู่ความทั้งสองจะตกลงกันได้หรือไม่
ซึ่งขณะนี้เนี่ยยังไม่สามารถติดต่อกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวของเธอรายนี้ได้เลยนะคะ
ยังไงติดต่อกลับมาเนาะจะได้มาไกล่เกลี่ยอะไรกัน
คือจริงแล้วเนี่ยฟังแล้วก็เหมือนว่าหยาดพิรุณไม่ได้อยากให้ประเด็นนี้เป็นเรื่องราวคดีความใหญ่โตอะไร
เพราะว่าคือเห็นใจคนอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปีนะไม่น่าเลยคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดเลย